มาดูน้องเล็กในกองถ่ายกันบ้างดีกว่านะคะ

สกายเนี่ยยกให้บอกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งนาดาวบางกอกเลย

แต่บอกเลยว่าผมไม่โกรธนะคะ
ดูสิจะเป็นเทพเจ้าสูงสุดในจักรวาลนาดาวเป็นยังไง

เทพเจ้าเสน่ห์ เทพเจ้าไหน

เป็นอีกอันหนึ่งจากจักรวาลมาเวล

ใส่สีตีไข่ป้ายป้ายสีคนอื่น

ซันนี่เอสุวรรณเมธานนท์ครับ ผมเป็น

จริงนะคุณอันนี้เป็นเทพเจ้าเลยนะคุณซันนี่นะ